เปิดปากกับภาคภูมิ
หกโมงกว่าแล้วครับ เออไม่เป็นไรหรอกหกโมงกว่าแล้วเขาเลิกวิ่งแล้ว เสียเสียเสียใครนะ เฮียใคร อะไรวะ เออ ผมเกียร์เขาเกียร์ตลอด พูดกับเขาว่าสิบเดือนละเท่าไหร่โอเคเอาเดือนละ
พันสองพันกี่คันเขาจะเอาคัน
ละเท่าไหร่บางบางเจ้าแก่เขาเอาไปว่าเขาให้ลูกน้องสะดวกสบายนะแต่ถ้าไม่เคลียร์ปุ๊บเนี่ยอ้าวเงินไม่เข้าเงินไม่เข้าเขาสอนอเงินไม่เข้าอะไร

เหลืออยู่ห้านาทีสิบนาทีรอรอไม่ได้เหรอ
จะว่าอย่างนี้เลยหาที่เอาจนได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ฮะ
ท่านผู้ชมตามข่าวมาหลายวันนะครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณวิโรธลักษณะอดีศร
ว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ก่อนหน้านี้ก็เป็นสอสอในสภานี่แหละ
ออกมาโพสต์ โพสต์ถามภาพเดียวนะฮะ
เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสั่นสะเทือนกันทั้งประเทศ
หลายวงการทีเดียว ว่าเอ๊ะสติ๊กเกอร์แบบนี้เนี่ย
มันไปติดอยู่หน้ารถบรรทุกมันคือสติ๊กเกอร์อะไร
วันนี้คงรู้กันแล้ว นักข่าวของเราไปถามบรรดาผู้ขับรถบรรทุก
ผู้ประกอบการขนส่งต่างๆเขาบอกกันหมดเลยนะฮะ
ไม่มีใครปิดบังเลย ล่าสุดเมื่อวานเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ต้องไปหาผู้บังคับบัญชา
เพื่อจะขอย้ายตัวเองออกจากต้นสังกัดก่อน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังไปเลยว่า
เออมันมีไหมสวยแบบไหนอะไรยังไง
แล้วจากนี้ไปคุณวิโรธจะไล่ตามเรื่องนี้ยังไงต่อ
วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิคุยกับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศร
ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
สวัสดีครับคุณวิโรธครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เราอยากจะเจอกันในวาระโอกาสที่ดีกว่านี้บ้างนะครับ
โอ้โหคุณวิโรธเอาตรงนี้ก่อน จากสวยสติ๊กเกอร์ที่ว่าเป็นรถบรรทุกอะ
มันขยายผลไปไปหลายวงการมากเลยอะลอตเตอรี่ก็มีใช่ไหม
ครับก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของลอตเตอรี่
แผงลอตเตอรี่ที่เขาห้อยคอขายกันเนี่ยคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย
ก็ยังต้องจ่ายกันเดือนละห้าร้อยแปดร้อยอย่างนี้
อันนั้นก็มีสติ๊กเกอร์ ดูดิอมหิตไหมอมหิตนะ
ผมว่ารู้สึกอมหิตมากนะ แรงงานต่างด้าว ที่ นะฮะ ก็มีการ
ทำอาชีพที่ว่าเขาสงวนไว้ให้คนไทยเดินไปเจอ
เอามีอะไรนะมี ก็ก็ล่ำลือกันว่าก็ต้องมีการติดสติ๊กเกอร์
รถตู้ก็มีสติ๊กเกอร์นะครับตอนนี้ก็เลย
เคยฟังไหมฮะ ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนสีรถก็เอาสติ๊กเกอร์
มาติดท้ายรถไว้ก่อนแต่นี่ติดหน้ากระจกนะครับ อ่า
หลากหลายรูปแบบแต่ว่าคุณวิโรธบอกว่าสิ่งที่เน้นเลยเนี่ย
คือเรื่องของรถบรรทุกใช่ไหม คือตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของสวยทางหลวงเป็นหลักนะครับ
แต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีคือเอาเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน
เมื่อคืนนี้ผมดูข่าว หลายสำนักก็จะบอกว่าเด้งหรือสั่งย้ายท่าน ผู้การตำรวจทางหลวงนะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องเคลียร์กันก่อนว่าจริงแล้วเราต้องชื่นชมสปิริตท่านนะ
เพราะท่านไม่ได้ว่าถูกเด้งนะท่านขอย้ายตัวเองนะครับ
เพื่อกระบวนการการตรวจสอบสืบสวนข้อที่จริงเนี่ยจะได้ดำเนินการอย่างโปร่งใส
ซึ่งทำไมเราทำไมเราถึงต้องชื่นชมท่านผู้การเอกราช
เพราะเราหากรณีแบบนี้ได้น้อยมากในแวดวงราชการไทยนะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งทับปัญหา แล้วก็รอให้ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ระดับสูงไปสั่งย้ายสั่งเด้ง
แต่ครั้งนี้คือท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า ตรวจได้เลยนะครับ
เข้ามาสืบเข้ามาสอบได้เลยนะครับท่านขอย้ายตนเอง
ซึ่งก็ต้องชื่นชมท่านไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องให้ข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับ
ตรีเอกราชลิ้มสังกาศ นะฮะคือเมื่อวานนี้ผมได้ข่าวมาจากทางสอบสวนกลาง แจ้งเรื่องนี้มาเนี่ย ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นการแจ้งมาว่าทาง ท่านเอกราชเนี่ยไปขอย้ายตัวเอง บอกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่เราสังเกตเห็นไหมว่าการพาดหัวข่าวหลายหลายสำนักก็จะบอกว่าเด้งถูกไหมฮะแสดงว่าเราก็ไม่คุ้นกับมาตรฐานจริยธรรมแบบนี้เหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีคนมารักษาราชการแทนแล้วสอบสวนกลางก็ตั้งตำรวจท่านหนึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ สวยสติ๊กเกอร์ ว่าเออมีหรือไม่มีแบบไหนอะไรยังไง
ซึ่งตอนนี้เราเห็นการขานรับแล้วก็เห็น ระดับผู้บังคับบัญชาที่เข้ามาดูแลจัดการในเรื่องนี้
เรื่องต้นเนี่ยผมก็สบายใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าชื่อชั้นของแต่ละท่านเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไว้วางใจได้จริง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งเจรตำรวจแห่งชาติให้มาตรวจสอบ
แสดงว่าตอนนี้นะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมอะไรจริงก็ต้องว่าจริงอะไรไม่จริงก็ต้องว่าไม่จริง
แสดงว่าตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็น่าจะใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วล่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะที่มาที่ไปของการออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้เนี่ย
มันเริ่มต้นยังไง คืออย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยนะครับ
ก็ ทางก้าวไกลเนี่ยก็มีการหารือกับทาง สหพันธ์นะครับ
การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคม ที่สมาคมผู้ประกอบการรถบรรทุกนะครับ
ที่อยู่ตามภูมิภาคต่างต่างเนี่ยมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ผู้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็บอบช้ำในช่วงโควิดถูกไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยพอหลังโควิดเนี่ย
กำลังจะลืมตาอ้าปากใช่ไหมครับคราวนี้ ก็ต้องมาเจอกับการรีดไถหรือสวยแบบนี้อีกถูกไหมฮะ
เขาก็รับไม่ไหวอะเพราะทุกคนก็อยากจะตั้งตัวได้นะฟื้นฟื้นฟื้นธุรกิจฟื้นเศรษฐกิจใหม่ถูกไหมฮะ
คราวนี้เบาะแสก็เริ่ม เข้ามาทางผมแล้วว่ามันมีสติ๊กเกอร์อย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
คราวนี้เราก็ สืบสวนสอบสวนขยายผลต่อว่ามันมีอยู่จริงแล้ว มันมีเยอะนะฮะ
มากกว่าที่เราคิดแรกเมื่อกี้คุณภาคภูมิก็พูดแล้ว
แต่เดิมเราเคยคิดว่าถ้าเราเปิดเรื่องนี้หรือเอายกปัญหานี้มาไว้บนดินเนี่ย
อาจจะได้รับการตอบรับที่ไม่ดีจากผู้ประกอบการก็ได้ แต่ปรากฏว่าเราสังเกตเห็นไหมว่าผู้ประกอบ
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยขานรับเลยแล้วก็อยากจะจัดการกับปัญหานี้
แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าไอ้เจ้าสวยสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ย
มันบรรทอนประสิทธิภาพการทำธุรกิจอย่างมาก อ่า
เริ่มต้นมันอาจจะจ่ายถูกแต่พอจ่ายแล้วก็จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่ม
แต่เดิมเคยมีดวงเดียวรอดต้องติดหลายดวงดวงหนึ่งอาจจะขึ้นราคาอีก
แล้วหนักข้อเข้าผู้ประกอบการบางคนเล่าให้ผมฟังว่าก็ถูกไหว้วาน
ให้ขนของที่อาจจะต้องสงสัยว่าผิดกฎหมายอีก
ซึ่งเขาก็ไม่สบายใจ คือสวยพอเริ่มต้นจ่ายก็ถูกบีบให้จ่ายเพิ่ม อ่า
อ่าเพราะอย่าลืมนะครับวันนี้ตัวละครยังมาไม่ครบนะครับ
ยังมีข้าราชการบางนายของกรมทางหลวงอีกด้วย
ซึ่งวันนี้ยังคงเงียบกลิบถูกไหม คือมันไม่ได้มีแค่ตำรวจทางหลวงนะ
ที่เกี่ยวข้องกับบรรดารถรถ ณวันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเราโทษ
มันมีกี่หน่วยงาน วันนี้ถ้าเกิดเราโทษแต่ตำรวจทางหลวงเนี่ย
ก็ต้องยอมรับวันนี้ตำรวจทางหลวงเนี่ยก็เขาเรียกว่ารับภาระเกินสัดส่วน
เป็นหมู่บ้านกระสุนตกอะ อ่าเป็นคือแต่ก็ต้องถือว่า
รับรับรับผิดชอบเกินสัดส่วนแล้วเพราะก็ยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักควบคุม ควบคุมน้ำหนักยานพานะเนี่ยนะครับ
หรือสคนเนี่ยซึ่งก็อยู่ภายใต้ของกรมทางหลวงแต่ผมเราแต่เราพูดผมพูดตรงนี้ก่อนนะ
เราเหมารวมทั้งกรมไม่ได้นะเหมือนกับตำรวจทางหลวง
เหมารวมทั้งกองบังคับการไม่ได้นะถูกต้องไหมฮะ
คราวนี้แต่ตัวละครอีกอีกอีกตัวละครสำคัญหนึ่งอย่างกรมทางหลวงเนี่ย
ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรอ่าอ่าเพราะว่าเวลาเขาขับรถไปเนี่ยมัน
มันมันเจอเจ้าหน้าที่หลายหน่วยอะ ใช่ไหม อ่าก็ มีด่านช่างนะครับ
ที่ว่าต้องเข้าซ้ายไปแล้วก็ไปตรวจน้ำหนัก แล้วขาใหญ่ที่บอกไล่เคลียร์เนี่ย
ก็คือเขาไม่ได้ไล่เคลียร์เฉพาะตำรวจบางนายหรอกเขาก็ไล่เคลียร์
ราชการของกรมทางหลวงโดยเฉพาะสำนักควบคุมน้ำหนักยานพาหนะเนี่ย
บางท่านเหมือนกันย้ำว่าบางท่านด้วยเหมือนกัน คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็มีอยู่แล้วนั่นแหละไอ้สติ๊กเกอร์แบบเนี้ยใช่ไหมฮะอ่า
เพราะว่าเวลาคุณบรรทุกแล้วถ้าเกิดเกินน้ำหนักอ่า
คุณจะต้องถูกถูกปรับถูกจับใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องอย่างอื่นอะไรต่างที่เกี่ยวข้องกับรถของคุณก็แล้วแต่ที่บรรทุกของมา
น้ำหนักจริงจริงกับปลายเหตุ น้ำหนักจริงจริงกับปลาย แล้วจริงจริงมันคืออะไร
ต้นเหตุมันคือการเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบจุกจิกสร้างความรำคาญให้ผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจสุจริตอะ ครับ
นะครับให้เขาเสียเวลาเวลาแทนที่เขาแต่เดิมเขาจะวันหนึ่งเขาจะวิ่งได้สักสองสามเที่ยว
ก็อาจจะวิ่งได้แค่เที่ยวเดียวต้องถูกเรียกตรวจนั้นตรวจนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้อ่า
ทางคลิปวิดีโอเริ่มต้นเห็นไหมว่าก็จะเจ้าหน้าที่บางนายผมย้ำว่าย้ำว่าบางนายนะ
ก็จะวนรถแล้วก็หาเรื่องให้ได้ นะตรวจให้เสียเวลาให้ได้
ก็เหมือนกับการบีบให้บอกว่าซื้อสติ๊กเกอร์เถอะจะได้ผ่านฉลุยถูกไหม
ดังนั้นตอนนี้มันมีปัญหาของผู้ประกอบการที่เราต้องเราต้องให้ความสำคัญ
งั้นเราแก้ปัญหาสวยไม่ได้ปราบอย่างเดียวแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ
ที่ผ่านมามันมีมาสามสิบปีก็มีการปราบมาเป็นระยะระยะ
แต่ทำไมเราปราบไม่ได้ทำไมเรามันทำไมมันยังไม่หมดไป
เพราะเรายังไม่สามารถสร้างระบบนิเวศที่ทำให้ผู้ประกอบการที่เขาสุจริต
เขาประกอบกิจการได้ ตอนนี้ใครที่ประกอบธุรกิจสุจริต
บางครั้งก็ผิดกฎหมายโดยไม่ตั้งใจก็มีนะ
คือคุณวิโรธกำลังจะบอกว่าต่อให้เขาบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน
ปัจจุบันนี้กฎหมายคือคันนึงเนี่ยต้องบรรทุกไม่เกินห้าสิบใช่ไหมฮะ
คราวนี้คือมันมีเรื่องน้ำหนักก็มีไปวนเวียนเอาตรวจควันดำ
กระทืบคันเร่งเพื่อให้เป็นควันดำให้ได้ก็มีไปจุกจิกเรื่อง
รอบตัวรถก็มีไฟท้งไฟท้ายเสียงดงเสียงดังไปตรวจภขล.
พนักงานขับรถก็มีคือหาเรื่องให้ได้นะครับไม่ใช่แค่น้ำหนัก
ถ้าคุณไม่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยยังไงคุณต้องโดนสักเรื่อง อ่า
แล้วแต่ว่าน้ำหนักมันมีประเด็นอย่างนี้ คือผู้ประกอบการเนี่ย อ่า
เขาก็มีรถพ่วงหลายขนาดเล็กกลางใหญ่ถูกไหมครับ ครับ
คราวนี้แต่เดิมเนี่ยมาตรฐานหรือหลักเกณฑ์น้ำหนักเนี่ย
เขาก็แล้วแต่เล็กกลางใหญ่ห้าสิบสองตันบ้าง
ห้าสิบแปดตันบ้างขึ้นอยู่กับว่ารถใหญ่หรือรถเล็ก ครับ
แต่ตอนนี้ในยุคคอสชเนี่ยรวบตึงเลยคือไม่ว่ารถพ่วง
ขนาดใดก็ตามเนี่ยให้ได้แค่ ห้าสิบจุดห้า ไม่เกินนี้

แต่เดิมเขามีรถพ่วงขนาดใหญ่เขาขนได้ห้าสิบแปดตันถูกกฎหมาย
อยู่ดีเขากลายเป็นคนผิดกฎหมายไปแล้วอะ
ก็เท่ากับการออกกฎหมายฉบับนี้ก็ถูกตั้งข้อสงสัยใช่ไหมว่า
เป็นการบีบให้เขาต้องไปเคลียร์และเข้าสู่วงจรสติ๊กเกอร์หรือเปล่า
โดยที่เขาไม่เต็มใจหรือเปล่า มาแก้ตอนคอสชอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับ คือคือเดิมแบ่งไว้อ่านี้รถขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ตอนนี้ทุกขนาดเท่ากันไม่เกินห้า สิบจุดห้าตัน ต่อคันใช่ ใช่แต่งี้
ผมอย่างนี้ผมผมอยากจะชี้ให้ทุกท่านบอกว่า เรามีเรามองตรงกันก่อน
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่มาใช้ดุลยพินิษฐ์มันมีหลักการทางวิศวกรรมที่คำนวณได้เลย
อ่าซึ่งน้ำหนักจะเหมาะสมเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถปรึกษากับอ่า
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ดีหรือสภาวิศวกรก็ดีคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้เลย
คราวนี้น้ำหนักจะมากหรือน้อย ครับ มันจะทำให้ถนนเสียหายหรือไม่
มันอยู่ที่น้ำหนักที่เฉลี่ยที่ถ่ายลงมาที่ล้อหนึ่งล้อ
ถ้าน้ำหนักมากแต่หลายล้อก็ไม่เป็นไรเพราะเฉลี่ยน้ำหนักลงมาถูกไหมครับ
แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าน้ำหนักมากแต่ล้อน้อย ปรากฏว่าโหลดหรือว่าน้ำหนักที่จะกดลงมาหรือถ่ายลงไปที่ล้อเนี่ยมันก็มาก
มันเรามันก็มาทำให้ผิวถนนเสียหายถูกไหม ดังนั้นเนี่ยแปลกไหมว่า ครับ
พ่วงขนาดใหญ่ที่จำนวนล้อเยอะน้ำหนักที่ถ่ายลงมาที่ล้อเนี่ยมันก็น้อยกว่ารถพ่วงขนาดเล็ก
ปรากฏว่ากลับถูกลิมิตหรือว่าน้ำหนักเนี่ยถูกควบคุมเล็กกลางใหญ่เท่ากันคือ ห้าสิบจุดห้า ตัน
ถูกไหมไอ้เรื่องนี้ก็ต้องศึกษาถกเถียงแต่เรายังไม่ต้องมานั่งเข้าข้างไหน
เพราะเรื่องแบบนี้รับฟังไว้และเราต้อง ปรึกษาทางผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม และเราคำนวณเป็นตัวเลขที่ ถูกหลักตามหลักวิศวกรรมได้อะ
ตรงนี้ ก็ต้องแก้กฎหมายด้วยถ้าปราบสวยอย่างเดียวแต่กฎหมายยังคงไม่มีความเป็นธรรม
สุดท้าย คนก็ต้องดิ้นลนคือคนที่ทำถูกเขาเรียกว่าคนสุจริตต้องมาผิดกฎหมาย
ด้วยกฎหมายที่มันไม่ทันสมัยกฎหมายที่มันผิดกับหลักวิศวกรรมหรือว่าไม่สอดคล้องกับหลักสากลแบบเนี้ย
เราก็ต้องคำนึงถึงกฎหมายตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะมันทำให้ผู้ประกอบการจะได้อยู่ได้
ผู้ประกอบการที่สุจริตและตั้งใจทำธุรกิจที่ดีอยู่ได้ ไม่ใช่ว่าถูกกฎหมายรังแก ครับ
นอกนั้นเรายังต้องคิดถึงการไปบังคับใช้กฎหมายจุกจิก ถ่วงเวลาเขาดึงเวลาเขาให้เขาเสียเวลาทำหากิน
ตรงนี้ก็ต้องจัดการให้เด็ด ขาด ได้ครับ อ่า อะเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อแต่ตอนนี้เห็นภาพแล้ว นะว่าเรื่องอะ ครับ
ไปไปหาเรื่องจะจะไปเก็บเงินเขาไปจุกจิกกับเขาจนเขาต้อง ใช่
ไปติดสติ๊กเกอร์ใช่ครับแล้วก็เสียเงินแต่ความจริงแล้วอีกมุมนึงเนี่ย
ก็ต้องไปช่วยเขาด้วยนะ ผมพูดสั้นอย่างนี้ถ้าเขาเต็มใจ
ติดสติ๊กเกอร์ เขาไม่ออกมาเป็นแนวร่วมในการแก้ปัญหาเรื่องส่วยนี้หรอกครับ
เขาไม่ได้ว่าอยากจะติดนะ มันไฟบังคับ อีกสักครู่กลับ ถูกต้อง ใช่
มาฮะเดี๋ยวสักครู่มาคุยกันต่อครับ เปิดปากกับภาคภูมิ ทุกผู้ชมครับที่คุณวิโรจน์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
จะต้องแก้ปัญหาแบบไหนอย่างไรบ้างแต่เดี๋ยวคุณ
วิโรธเนี่ยจะอธิบายให้เพิ่มเติมนะครับแต่ตอนนี้
ผมขอคุยกับทางท่านพลตมตรีวิวัฒน์ชัยสังคะนะฮะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวานนี้
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชเนี่ย
มีคำสั่งตั้งให้ท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์ รถบรรทุกตรงนี้นะฮะ
จะได้สอบถามกันว่าเออจะตรวจสอบแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านครับตอนนี้การตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์ตรงนี้ฮะ
เราจะเริ่มต้นแล้วก็ไปตรวจสอบจากแบบไหนยังไงก่อนบ้างครับท่าน

หัวหน้าคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้เลย จะเลยตำรวจของทางสตชก็มี นะคุณวิโรจน์มันจะมีคำถามหนึ่งก็คือ คนเขาบอกว่าเอ้าถ้าเกิดไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องจ่ายสวยไง ครับ ก็เอางี้ฮะก็ที่ผมบอกไงว่าถ้ากฎหมายเนี่ยมันไม่เป็นจริง กฎหมายมันผิดหลักสากลกฎหมายมันผิดหลักวิศวกรรมที่ควรจะเป็นอะ มันก็เท่ากับบีบให้ผู้ประกอบการที่เขามีเจตนาสุจริตต้องผิดกฎหมายโดยไม่จำเป็นผิดกฎหมายเพราะกฎหมายมันไม่ work อะ ถูกไหมและไอ้กฎหมายที่มันไม่ work เหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ อืม ครับ อืม
แบบนี้แหละเขาจะเป็นเครื่องมือในการไปบีบไปรีดไปไถ ผู้ประกอบการที่เขามีเจตนาที่จะทำธุรกิจโดยสุจริตนะครับ ที่เขาสะท้อนมาเนี่ยปัญหาหลักของเขาเนี่ยนอกจากเรื่องอ่าเดี๋ยวโดนหน่วยนั้นเจอหน่วยนี้บนถนนจุกจิกจุกจิกวิ่งเที่ยวไม่ได้กับเรื่องน้ำหนัก เรื่องเรื่องไหนที่เขาเขาสะท้อนมา อ่าอย่างนั้น โอ้ทั้งสองเรื่องพอๆกันคือเรื่องน้ำหนักเนี่ยอันนี้ยังผมว่าเรารับฟังไว้แล้วเราใช้อ่าอาจจะขอคำปรึกษาจาก
ถานแห่งประเทศไทยหรือสภาวิศวกรในการคำนวณได้เลยถูกไหมฮะอันนี้ง่ายมากเลยใช้หลักวิศวกรรม คุณวิโรจน์ผมผมขออนุญาตผมขอเดี๋ยวผมขอคุยกับท่านท่าน พลตรีวิวัฒน์ก่อนฮะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครั้งครับท่านครับ อ่าครับอ่าท่านครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าคณะทำงานของทางสอบสวน ครับสวัสดีครับผม
กลางที่จะตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยจะเริ่มตรวจสอบแบบไหนอย่างไรบ้างครับท่าน ก็ข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อครับ ก็คงจะเริ่มต้นจากตรงนั้นไปก่อนนะครับ แล้วก็คงไปสอบปากคำ ผู้ที่เราปรากฏที่จะให้ข้อมูลเราได้นะครับ แล้วข้อเท็จจริงปรากฏ ถึงขั้นไหนนะครับถ้ามันมีความผิดดำเนินคดีก็ดำเนิน ดำเนินการได้เลย ครับครับ หมา
หมายถึงว่าเราจะต้องไปดูว่าไอ้สติ๊กเกอร์ต่างที่เขามีการติดกันแล้วเขาบอกว่าจ่ายเงินเนี่ยเป็นรายเดือนรายเดือนเนี่ย
จ่ายให้ใครแล้วเกี่ยวข้องกับทางตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ครับจริงเนี่ยเราคุยคร่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ต้องไปไปขอข้อมูลจากหลายท่านที่ที่ออกปรากฏตามสื่อนะครับซึ่ง
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็เหมือนเรื่องสืบสวนดำเนินคดีแล้วประมาณนั้นนะครับเพราะว่าข้อที่จริงปรากฏไปส่วนหนึ่งแล้ว
แต่ว่าก็ต้องไปสืบสวนข้อเท็จจริงให้ปรากฏ ตอบในเรื่องการการ
อย่างอย่างเช่นอาจจะต้องขอข้อมูลจากคุณวิโรจน์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราว
เอ่อจริงๆเรียนกับท่านเจรแล้วคงจะไปนะครับแต่อาจจะไปไม่ให้รบกวนคือไปพร้อมกันทีเดียว
เพราะว่าทางสตชก็มีเจรตำรวจแห่งชาติที่เป็นกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ทงทงของเราคือคืออะไรฮะการหาการหาว่ามีการรับสวยจริงหรือไม่กับ
ต่อไปก็คือว่าแล้วใครเป็นคนรับสวยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือถ้าปรากฏว่ามีการรับสวยมันก็คงจะเหมือนการดำเนินคดีปกติครับ
พอดำเนินคดีไปแล้วถ้ามันเป็นกระบวนการองค์กรก็หาความเชื่อมโยง ครับ
ครับ ก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานไหนอย่างเช่นเป็นหน่วยงานนี้กับหน่วยงานนี้หรือว่าหน่วยงานเดียว
ใครสั่งการอย่างนี้ก็ต้องไปไล่ไปเรื่อยตามตามขั้นตอนแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เหมือนการดำเนินคดีเลยปกติแหละครับ
ครับท่านท่านครับตามปกติแล้วเนี่ยทางตำรวจทางหลวงเนี่ยฮะเวลาที่ จะตรวจสอบเรื่องของรถบรรทุกต่างๆที่เขาขนส่งสินค้าขนของอะไรมาตามถนนเนี่ย
เราเราตรวจสอบในแง่แบบไหนยังไงฮะในส่วนของตำรวจทางหลวง
เป็นการบังคับใช้ตามกฎหมาย เช่นน้ำหนักเช่นเรื่องการวิ่งเส้นทางจราจรอะไรต่างๆ ครับครับ
ก็คงมีหลายหน่วยช่วยกันทำงาน แต่อะไรที่มันเอาเหตุของกฎหมายไปทำให้มันเกิดการ
ปรากฏมีการรับเงินนอกระบบอย่างนี้ก็ต้องไปสืบสวนเพิ่มเติมข้อที่จริงนะครับ
แล้วถึงตรงไหนปรากฏข้อเท็จจริงไปถึงใครเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเก็บข้อมูลในเรื่องทางสืบสวนครับ
ก่อนหน้านี้เราเราเคยได้ข่าวหรือว่ามันเคยมีอะไรระแคะระคายมาบ้างไหมครับ
ว่าโอ้โหนี่เขาต้องติดสติ๊กเกอร์แล้วก็จ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้ฮะ
อดีตก็เคยมีข่าวนะครับแต่ว่า ตำรวจทั้งหมดคงไม่ได้คงไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะครับต่าง
คนต่างมีภารกิจครับดังนั้นคนที่มีภารกิจในด้านนี้เนี่ยก็ควรจะต้องเอาข้อมูลมาให้นะครับ
เพราะฉะนั้นคนของเราเองเราก็ต้องเรียกมาสอบเหมือนกัน
มองว่าเป็นเป็นกลุ่มของเฉพาะของ ตำรวจ คนนี้กับพรรคพวกไม่น่าจะไปถึงระดับ ที่มันใหญ่กว่านั้นหรือว่ายังไงฮะ เอ่อ
ข้อเท็จจริงโดยละเอียดยังไม่เห็น ครับแต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะต้องเป็นกระบวนการเป็นองค์กร มันต้องมีคนเกี่ยวกัน
แต่ว่าเชื่อมถึงใครอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอให้เราได้ข้อที่จริงให้หมดนะครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ทำเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเจอสักสี่ห้าเคสทำไปก่อน
แล้วถ้าสี่ห้าเคสมันเชื่อมกันได้แล้วขยายขึ้นไปอีก มันก็เหมือนกับ
เหมือนกับเราไล่กระบวนการของกลุ่มองค์กรอาชญากรรมนะครับ
คือคือท่านเองท่านก็เชื่อว่าคงไม่ใช่แค่คนสองคนหรอก
ที่จะมานั่งทำกันแบบสติ๊กเกอร์แบบนี้แล้วเก็บเงินรายเดือนขนาดนี้
ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับไม่น่าจะเป็นไปได้ ครับ
เรียนเรียนถามตรงตรงนะฮะท่านคืออย่างนี้เนี่ยอ่า
ท่านท่านคิดว่า ตำรวจทางหลวงเนี่ยหรือว่าตำรวจหน่วยไหนก็แล้วแต่เนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องไหมฮะที่เขาจ่ายเงินไปให้ ในแง่หนึ่งในวันนี้ถามว่าความเชื่อ
มันไปได้ แต่การดำเนินคดีมันนอกข้อเท็จจริงหลักฐาน
ซึ่งเราเชื่อว่าเราน่าจะหาได้ นะครับแล้ววันนี้เนี่ย
เราก็ให้ท่านผู้การปปไปรักษาการแทนผู้การทางหลวงนะครับ
แล้วก็ในส่วนของปอเองเนี่ยเราก็คงจะทำคู่ขนานกับเจเลนะครับ
คงจะมีสุ่มตรวจในเรื่องพวกนี้ไปด้วยครับ
ก็เดี๋ยวข้อมูลหลักฐานมันคงจะไปบรรจบกันตรงไหนตรงหนึ่งครับ
ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนฮะท่านถ้าในมุมมองของท่าน
ระหว่างที่ มีคนทำผิดกฎหมายแล้วเขาอยากจะทำผิดกฎหมาย
ก็เลยมาจ่ายสวยหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย ใช้ช่องทางกฎหมายเนี่ย
ไปเรียกรับสวยเรียกรับผลประโยชน์จากเขา
อกโดยคนนะถ้ากฎมันทำไม่ได้
แล้วทำให้ปัญหามีปัญหาสังคมเนี่ย
เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่าเอากฎให้มันถูกต้อง
แต่ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติคุณต้องปฏิบัติตามหน้าที่โดยเคร่งครัด

ก็คือคนที่มีหน้าที่ดูแลก็ต้องเคร่งครัดตรงนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ อ่า
เอาละครับท่านครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับท่านแล้วก็ความคืบหน้าในการตรวจสอบ
ว่าจะใช้เวลาสักประมาณกี่วันครับท่านน่าจะมีผลออกมาได้
ในเบื้องต้นเราเรากำหนดกันไว้สิบห้าวันนะครับรายงานครั้งแรก

ก็เดี๋ยวคงจะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องไปขอข้อมูลจากหลายท่านนะครับ
รวมทั้งคุณวิโรธด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวคงจะติดต่อแล้วก็ไปขอข้อมูลกัน
สิบห้าวันนับจากวันนี้ใช่ไหมครับท่าน

ได้ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะพลตรีวิวัฒน์ชัยสังคะนะ

เป็นประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกในส่วนของสอบสวนกลาง
แต่ต้องทำร่วมกับทางสตชที่มีเจรตำรวจแห่งชาติด้วย
แล้วก็อย่าลืมต้องมีตัวละครของกรมทางหลวงด้วยถูกไหม

เห็นไหมที่เมื่อกี้ท่านบอกว่าอาจจะมีองค์กงองค์การอะไรเนี่ยนะครับ

คงต้อง ตรวจสอบไปถึงข้าราชการบางคนใช้ว่าบางคนนะของกรมทางหลวงด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าคุณนิโรธจะจะจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะคืออย่างหนึ่งเนี่ย
แต่ผมผมคันตรงนี้จริงตอนนี้เราเห็นแต่ตำรวจออกมารับใช่ไหมฮะ
แต่ปรากฏว่ายังไม่มีสื่อคนไหนเนี่ยไปสอบถามนะฮะกับกรมทางหลวงเลยทั้งที่เป็นตัวละครที่สำคัญมากนะครับ

แล้วคนที่ต้องตรวจสอบเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย
แต่เราอย่าเหมารวมทุกคนนะทั้งกรมไม่ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าก็อย่างน้อยต้องมีส่วนรู้เห็นแหละจะบอกว่า อยู่กรมทางหลวงแต่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยก็คงไม่ได้เหมือนกันถูกไหม
คนดีทำธุรกิจไม่ได้อะเพราะผิดกฎหมายที่มันไม่สมเหตุสมผลอย่างนี้

มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะที่ผมถามไปนะผมก็ท่านตกลงคิดว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องไหม
จะคนสองคนหรือว่ากี่คน เออ ตำรวจยอมรับว่าคนคนคนสองคนมันคงทำไม่ได้

คนสองคนมันทำไม่ได้แน่ไอ้เรื่องสวยสติ๊กเกอร์แบบนี้

เดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาเนี่ยคุณวิโรธเล่าให้ฟังหน่อย

แล้วจากนี้ไปในส่วนของคุณวิโรธเองเนี่ย จะเดินหน้ายังไงต่อ

พักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

เราทราบแล้วปัญหามันเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะคำถามที่ว่าเออถ้าเขาไม่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาจะ

แต่มันมีเรื่องของข้อ

คือตำรวจก็ยอมรับเมื่อสักครู่นี้ที่คุยว่า
ถ้าเกิดตรงไหนที่มันมีปัญหาก็ต้องไปแก้
ให้มันให้มันโอเคกับ ถ้ากฎหมาย
ผมคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้มันต้องมีสี่ธงนำสำคัญ ยังไงฮะ
ธงแรกก็คือกฎหมายที่มันไม่สอดคล้องกับหลักวิศวกรรมกฎหมาย

น้ำหนักนะครับอาจจะมีอีกหลายเรื่อง

ก็จะคลี่คลายไปในระดับหนึ่งนะครับ
สองผมคิดว่าในเรื่องของการ
ระบบคุณธรรมก็ต้องเปิดโอกาสให้กับ
ทำหน้าที่โดยซื่อสัตย์สุจริตได้เติบโตใน หน้าที่การงาน
แล้วก็ดูแลเรื่องสวัสดิการของฆาตการตำรวจแล้วก็ฆาตการอื่นเนี่ย
ในระดับชั้นปฏิบัติในในระดับชั้นปฏิบัติการให้ดีด้วย
นะให้เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต
นี่คือสองธงธงที่สามคือเรื่องของการปราบปราม ครับ
ณวันนี้ผมคิดว่าที่ผ่านมาในอดีตสามสิบปีก็เคยปราบเป็นระยะระยะ
ทำไมมันผุดขึ้นมาอีกครับเพราะว่ามันไม่ได้แก้ทั้งระบบ
ดังนั้นไอ้คราวนี้ก็ต้องปราบแหละตอนนี้ผมว่ามันก็ยุติหยุดลงได้พอสมควรแล้ว
แต่การปราบปรามที่สำคัญมันต้องมีกฎหมายเพิ่มเติมด้วยที่พรรคก้าวไกลเสนอว่ามันต้องมีพระราชบัญญัติในการปกป้อง
แล้วก็จะได้สาวขบวนการทุจริตแบบ เอาผิดยกลัง ตรงเนี้ยก็จะทำให้การปราบปรามมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
นี่ผมพูดถึงสามอย่างนะ ธงนำที่สี่ผมคิดว่าในยุคนี้คงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยละ ยังไง
อย่างในเอาเอาในเรื่องการชั่งน้ำหนักทางหลวงเนี่ย
ตอนนี้ทั่วโลกก็ใช้ระบบการชั่งน้ำหนักรถขณะรถวิ่งแล้วไม่ต้องจอดไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องเสียเวลา
คราวนี้ถ้าเกิดพบว่ารถคันไหนเนี่ยสมมุติกฎระเบียบเราแก้ให้มันสมเหตุสมผลแล้วนะ
เหมือนที่เราขับผ่านกล้องแล้วเขาบอกว่าความเร็วต้องไม่เกินเก้าสิบไม่เกินหนึ่งร้อย
แต่ว่านั่นยังส่งผ่านปรายศนีย์เนาะ
คือโอนเงินจ่ายค่าปรับผ่านระบบธุรกรรมทางธนาคาร
ไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ไม่ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานโดยสุจริตก็สบายใจ
เงินค่าปรับต่างก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่รั่วไหล
ถูกไหมครับแล้วก็ทุกอย่างดำเนินการแบบตรงไปตรงมาตามหลักวิทยาศาสตร์
ถ้าเราทำทั้งสี่เรื่องนี้ไปพร้อมกัน
ยุติลงได้แล้วก็จะมีความยั่งยืน
ถ้าไม่ทำ ก็ถ้าปราบอย่างเดียว
อย่างวันนี้ตั้งกรรมการสอบกันเนี่ยตำรวจก็ตั้งกรรมการสอบแล้ว
ผมเชื่อว่าไม่ต้องรอผลออกหรอก
ตอนนี้ยุติ กระต่ายนี่คืนสู่ธรรมชาติไปก่อนแล้ว
สุดท้ายก็ต้องทนไม่ไหวนึกภาพไหมคนทำธุรกิจสุจริต
ฉันก็ขนแบบเนี้ยตาม capacity ของรถแต่ปรากฏว่ามันผิดกฎหมายที่มัน
ที่มันออกออกมาเพื่อเพื่อเอื้อให้เกิดการรีดไถหรือเปล่า
ก็เป็นข้อสงสัยใช่ไหมมันไม่สมเหตุสมผลอะ

รถเราใหญ่ขนาดนี้เราได้แค่ห้า สิบตันถูกต้อง
มันไม่คุ้มทุนในการวิ่งแต่ละ เที่ยวเรา ใช่ แต่

ฟังเรื่องนี้อย่างอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะ
ไม่ใช่บอกโหเราอย่าเอาน้ำหนักรวมเป็นเกณฑ์นะครับ
เราต้องคิดน้ำหนักเฉลี่ยต่อล้อที่ถ่ายลงมานะ
คุณรับน้ำหนักเท่านี้มันถนนพังอะสิ

ผมได้บอกว่าเราอย่าวังเดี๋ยวปรากฏว่าคุณจะให้เขาวิ่ง

ถ้าล้อนะครับและเพลาเนี่ยถูกต้องตามหลักวิศวกรรมวิ่งได้
มันจะไม่เป็นผลกระทบกับถนนทุกอย่างคำนวณได้
ทุกอย่างคำนวณได้ว่าควรจะเป็นเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นต้นทางเนี่ยมันต้องไปแก้ตรงต้นทางว่า
รถขนาดนี้ล้อขนาดนี้เขาควรจะแบกน้ำหนักได้เท่านี้เท่านี้

เราโฟกัสที่น้ำหนักที่เฉลี่ยลงมาที่ล้อดีกว่า
จับสัญญาณปุ๊บปุ๊บ ชั่งน้ำหนักระหว่างรถวิ่งเลย
เกินปุ๊บนะครับส่งใบสั่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ต้องผ่านคนเลยไม่ต้องมีมนุษย์เลย
คุณไม่ต้องผ่านด่านเข้าด่านแล้วมาเรียกตรวจ
แล้วก็พ่วงกับดูควันดำดูนู่นดูนี่ดูอะไรไปด้วย
จริงตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะแต่มันยังน้อยเกินไป
มันก็จะแก้ปัญหาปลายทางที่ว่า
กฎหมายกฎระเบียบก็เอื้อให้คนที่อยากจะทำธุรกิจอย่างสุจริต
ทำได้เติบโตได้ก่อร่างสร้างตัวได้
ไม่ได้เป็นมาอุปสรรคให้ใครมาก่อความรำคาญเพื่อเรียกรับสวยถูกไหมครับ
ถูกไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้ามีระบบคุณธรรมถ้ามีระบบคุณธรรม
เติบโตในหน้าที่การงานไม่ต้องวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งไม่ต้องมีตัว
ถูกไหมฮะฆาตการชั้นผู้น้อยก็ได้รับการดูแลสวัสดิการที่ดี

การปราบปรามถ้าผิดก็ปราบปรามอย่างจริงจังตรงไปตรงมา
มีกฎหมายนะครับที่ปกป้องผู้ที่ออกมาเปิดโปรงการทุจริต
แล้วก็สุดท้ายก็คือมีเทคโนโลยีนะครับในการที่จะ อำนวยความสะดวก
แล้วก็ช่วยให้กระบวนการทุกอย่างเป็นไปด้วยความสุจริตอย่างเงี้ย
ถ้าสี่องค์ประกอบเนี้ยไปพร้อมพร้อมกันได้ปัญหานี้จะแก้ได้ในอ่า
กระต่ายวันนี้ไปปล่อยคืนสู่ป่าถ้ากฎหมายกฎระเบียบไม่แก้ไม่ใช้เทคโนโลยี
ยังมีการซื้อตัวซื้อตำแหน่งสุดท้ายก็ต้องไปจับกระต่ายจากป่า

ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในนโยบายของก้าวไกลอยู่แล้ว
รอเข้าสภา รอประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน
แต่ณวินาทีนี้ผมก็คิดว่าเราเราเราสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ
ก็อย่างเมื่อกี้ทางท่านรองวิวัฒน์เนี่ยนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นมือปราบนะครับ

แล้วก็ ผู้การปปปที่ท่านก็มารักษาการที่ทางหลวงเนี่ย

ทางเจรตำรวจนะฮะนี่ก็ท่านก็ขานรับอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกัน
ผมคิดว่าตอนนี้ทีมตำรวจเนี่ย
ผมคิดว่าก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง

เราคงต้องทำงานร่วมกันกับสมาคมผู้ประกอบการ
สหพันธ์การขนส่งทางบกนะครับ
แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์รวมนะครับ
ของเครือข่ายผู้ประกอบการการขนส่งเนี่ยนะครับ
ที่รายใหญ่รายหนึ่งแล้วก็คงต้องทำงานร่วมกันกับสมาคมอื่น
ในการติดตามเรื่องนี้ในการให้เบาะแสเรื่องนี้
เพื่อให้การแก้ไขมันยั่งยืนที่สุดเท่าที่จะทำได้
พรุ่งนี้เขาจะมาพบคุณวิโรธกับทางพระเก้าไกลใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็เรามีนัดหารือกันกับทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก็น่าจะมีทางสมาคมผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับ
ก็จำนวนน่าจะหลากหลายสิบท่านนะครับ
ก็มาให้กำลังใจด้วยมาให้เบาะแสแล้วก็มาหารือนะครับ
แนวทางในการแก้ไขแบบสี่ธงนำแบบเนี้ยที่ยั่งยืนนะครับ ที่พรรคก้าวไกลนะครับ ครับ
เวลาก็ที่เรานัดหมายกันก็ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงนะครับ
คุณวิโรจน์ตอนที่เป็นฝ่ายค้านในในสภาชุดที่แล้วเนี่ย
เรื่องเหล่านี้เรื่องสติ๊กเกอร์เรื่องสวยพวกนี้

น้ำหนักการพูดณขณะนี้มันเลยมากขึ้นไหม
เพราะว่าเราเป็นว่าที่สอสอของพักรัฐบาลแล้ว
ก็อาจจะมีส่วนแต่อย่างนี้ครับคือที่ผมคิดว่าน้ำหนักที่มันเกิดขึ้นคือ
ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่จริงอะ อืม
แล้วทุกคนรู้ว่ามันมีเครือข่ายโยงใยเยอะมาก
แล้วก็ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ปกตินั้นมันกลายเป็นสิ่งปกติ
พอพรรคก้าวไกลได้เข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อย่างเป็นระบบนะไม่ใช่แค่ปราบนะ
ก็เป็นความหวังนะครับที่
อย่างองค์กรต่างของภาคประชาชนอย่างสหพันธ์การขนส่งทางทางบกแห่งประเทศไทย
ก็อยากจะมาทำงานร่วมกันกับเรา
ซึ่งจริงจริงแล้วเราทำงานร่วมกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยการมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของสติ๊กเกอร์
แล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องลอตเตอรี่ก็ต้องมีองค์กร
หรือมีการรวมกลุ่มกันของผู้ประกอบการลอตเตอรี่

ศุลกากรเดี๋ยวก็คงจะมีหน่วยงานนะครับของผู้ประกอบอาชีพเนี่ย
ที่เกี่ยวข้องกับการสุรกากรก็เดี๋ยวมาคุยกับเราอีก
หรือเรื่องของแรงงานต่างชาติที่เป็นปัญหา

แล้วเราก็จะวางระบบในการแก้ไขปัญหาคอรัปชัน
ไม่ใช่แค่ปราบแต่ถ้าปราบกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมไม่แก้
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ไม่ใช้เทคโนโลยีมาช่วย

ข้าราชการที่ดีมีความสามารถมีความสุจริต
ไม่ได้รับการส่งเสริมให้มีความก้าวหน้านะครับ

ข้าราชการชั้นผู้น้อยระดับปฏิบัติการปฏิบัติการ

แม่ เรื่องใหญ่นะ

น่าเชื่อนะคือสติ๊กเกอร์มันจะเยอะขนาดนี้นะ

มันก็ต้องอยู่กับที่ว่าพักก้าวไกลเนี่ย
จะได้เป็นรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ด้วย

ก็ถ้าอยากให้บ้านเมืองนะครับ

พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะฮะสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์
ศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี